เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับ
เล็กบอลทีมชาติไทยจะลงทำศึกชี้ชะตาเจอกับเกาหลีใต้นะครับ
วอเล็กบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งหากสามารถผ่านเกาหลีใต้ไปได้นะครับ
ก็จะถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ

ติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ทีมชาติไทยจะเข้าใกล้การสร้างประวัติศาสตร์

คือการคว้าอันดับเจ็ดที่นครปฐมในปี สอง
ประการด่านสำคัญของด่านนี้ก็คือนักตบทีมชาติเกาหลีใต้

ซึ่งแม้การเจอกันในชุดเยาวชนก่อนหน้านี้
ทีมไทยไม่เคยเอาชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว
แต่การเจอกันครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อน

รวมถึงพลังแห่งทีมเวิร์คพลังแห่งสายสัมพันธ์

ทำให้แมชนี้เป็นแมชสำคัญสำหรับ สิบสอง ชีวิตของทีมชาติไทย

อยากให้แฟนชาวไทยนะครับ

ให้วงการวอเล็กบอลชายไทยของเรานะครับ

ชยุ่นมนชัยสุภาจิรกุลมองว่าเกาหลีใต้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง

ซึ่งจากการได้สัมผัสกับผู้เล่นมาหลายชุด
มองว่านี่คือการแข่งขันที่พร้อมที่สุด
ตอนนี้ก็มาดูการเล่นของเกาหลีอยู่นะครับ
แผนเกาหลีก็คือเกาหลีไม่ไม่สูงใหญ่มาก
แต่นี้เขาอาจจะคล่องนะฮะคล่อง
บอลเก็บคงไม่เหมือนญี่ปุ่นนะฮะ

นะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พวกเราเต็มที่เพื่อจะให้เข้าสี่ทีมให้ได้ครับ
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้มาร่วมลุ้นและให้กำลังใจนักวอเล็กบอลชายทีมชาติไทย
สร้างประวัติศาสตร์ล้มเกาหลีใต้ทีมระดับท็อปของเอเชีย
การันตีเข้าสู่รอบรองชนะเลิศตามเป้าหมายที่วางไว้ให้ได้
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน